สลดตายายล่ามโซ่หลานเหตุดื้อไม่เชื่อฟัง หลานสาววัยสิบเอ็ดเออ

โตแล้ว สาวแล้ว แสดงว่าต้องต้องดื้อมากๆจนตายายทนไม่ไหวแล้ว

เหตุผลนี้ที่บอกว่าดื้อไม่เชื่อฟังเนี่ยมันเพียงพอกับการที่จะทำกับเด็กแบบนี้ไหม

เอาไม้ทุบตีบีบคอเด็กด้วย

ชาวบ้านที่บุรีรำทนไม่ไหวแอบถ่ายคลิปส่งมาให้เราแบบนี้ค่ะ

ไปด้วยนี่ ถ่ายเห็นด้วย เปิดเสียงด้วย ได้ยินเสียงไหม?

เห็นไหมวงกลมสีแดงนะคะ

นี่คือส่งมาให้เราด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาโพสต์เฟซบุ๊คด้วยนะคะ

ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไม่รู้แล้วลืมนะคะ
ก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ลองลองคุยข่าวกันมาหน่อยนะคะ

พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ทันทีเลยไปพร้อมกับกู้ภัยอมรินทร์ใต้
ไปที่บ้านหลังดังกล่าวอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศที่จังหวัดบุรีรำ
สิ่งที่เห็นต่อหน้าต่อตาคือคาตาผู้สื่อข่าวเลยคืออะไรรู้ไหมเห็นโซ่ป่ะค

น้องบิวตี้นามสมมุตินะน้องอายุสิบเอ็ดปีค่ะอยู่ที่บ้านเนี่ยลำพังขาซ้ายถูกล่ามโซ่ไว้
ไม่ใช่แบบแบบนี้นะคะนี่น้องเดินได้แล้ว
ไปพบว่าตามตัวน้องเนี่ยมีรอยช้ำ
โดยเฉพาะบริเวณคอส่วนตากับยายเราไม่เจอนะคะ
ออกไปหาปลาน้องบิวตี้ก่อนลูกน้องเล่ามาก่อนเลย
น้องเล่าบอกว่าสาเหตุที่ตากับยายล่ามโซ่ที่ขา
เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนบ้าน อืม
น้องบอกว่าน้องเนี่ยส่วนใหญ่ถูกทิ้งให้อยู่ที่บ้านคนเดียว
เห็นคอน้องไหมคะ อันนั่นแหละค่ะ อ่า เป็นเหมือนรอยเล็บ เออ
โอ้โหคุณผู้ชมต้องอยากให้ฟังเสียงน้อง
จังหวะที่น้องบอกว่าที่หนูไปเล่นก็หนูเหงาอะ
ตากับยายชอบเอาไม้มาตีหนูอะชอบตีหนูอะ
มัดไว้แบบนี้ด้วยบางทีก็บีบคอหนู

กลับมาพอดี อยากรู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
ลองฟังจากปากเจ้าตัวเลยค่ะ ทำไมตาถึงต้องล่ามโซ่หลานถึงขั้นนี้ครับ
มันดื้อมันบอกไม่ได้ขนาดเจ้านายบอกยังบอกไม่ได้
พรุ่งนี้ล่ามเอาไว้ แล้วแล้วตาไม่สงสารหลานเหรอ?
ไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเพราะเจ้านายเขาก็บอกจะมาปี
แล้วตาไม่สงสารหลาน ตาไม่สงสารหลานแล้วครับ อืม ก็ยังบอกไม่ฟัง สงสารสงสารอยู่ครับผม แต่ก็เอาแบบนี้เจ้าไหนบอก พอล่ามละแล้วก็ปล่อย คือเขามีพฤติกรรมยังไงถึงถึงตาถึงทำขั้นนี้ ให้อยู่บ้านก็ไม่อยู่ให้ร่างถวยร่าง
ทำก็ไม่ทำเที่ยวไปแบบที่ว่า คบหูคบพวกไปเรื่อยอย่างเงี้ย เขามีพฤติกรรมยังไงถึง
คือในมุมของตาตาบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย

หลานอยู่บ้านคนเดียวตากับยายต้องออกไปทำมาหากิน
ไปหาปูหาปลารับจ้างก็อะไรก็ว่าไป
คือก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนให้หลานเชื่อฟัง
เพราะหลานชอบออกไปเล่นกับเพื่อนนอกบ้าน
ตัวเองก็ต้องทำงานหาเงินไง
ยายเลี้ยงคนเดียวก็เอาไม่อยู่
จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงแบบนี้
แล้วเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เด็ก
พ่อแม่เขาแยกทางกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามช่วยเจรจาให้บอกตา
สัญญากับพวกนักข่าวได้ไหม
สัญญากันได้ไหมว่าจะไม่ล่ามโซ่หลานแบบนี้อีก

ตาว่ายังไงฟังจากปากตาเลยค่ะ ตาจะไม่ล่ามโซ่หลานนะขออย่างเดียว ได้ครับแต่ว่า แต่ว่าตีผม
ก็คือจะไม่ล่ามโซ่แต่ยังตีอยู่

ตอนที่ตากับยายออกไปทำงานก็ตี
แต่โซ่รับปากกับนักข่าวว่าจะไม่ล่ามโซ่แล้วนะคะ

ไปดูแลช่วยเหลือครอบครัวนี้
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีก
มันคือมันคือเป็นแผลในใจน้องเนาะ

หรือไม่ก็มูลนิธิของคุณปวีนาเข้าไปดูหน่อย
เด็กแบบนี้อาจจะถ้าอยู่กับบ้านหลังนี้ต่อไปเนี่ย